ดวงใครดีก็เชิญโฟกัสที่หน้าจอนะคะ
นี่เห็นไหมนี่คือบันไดของสำนักสงฆ์
ธรรมานุสรตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เห็นไหมคล้ายเสียญพญานาคไหมคะ
คล้ายนะชาวบ้านเชื่อแบบนั้นค่ะ
เชื่อว่านี่คือพญานคราชมุจลินวิสุทธิเทวานะคะ
ตรงนี้เดิมทีเดียวเนี่ยก่อนที่จะเป็นสำนักสงฆ์เนี่ยนะคะ
เจ้าของที่คือคุณศรีดาสาธรณ์อายุห้าสิบสองปีค่ะ
เขาไปบริจาคเพื่อให้สร้างสำนักสงฆ์นะคะ
คุณศรีดาเนี่ยเมื่อวานนำไข่ต้มมาเก้าสิบเก้าฟอง
ขนมหวานเครื่องดื่มหลากสีบายสีหมากพลูต่างนะฮะ
นี่มาแบบนี้ค่ะมาเส้นไหว้ขอโชคลาภกันตรงเลยนะคะ
ขอหน่อยขอโชคลาภแล้วขอวัดความสูง
ขอวัดความสูงจอมปลวกหน่อยสูงสักประมาณเกือบไม้บรรทัศน์ยี่สิบห้าเซนติเมตร
เอาแบบเด็ดถ้วนไปนะคะเดี๋ยวบอกหนึ่งไม้บรรทัศน์คนตีความอีกนะคะ
เซนติเมตร หลังจากที่วัดเสร็จแล้วจุดทูปเสียงทาย
เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคต่อไป

นะฮะ นี่ไง
เลขสุดท้ายคือเลขอะไรทำไมมันแยกออกแบบนั้นสองหกศูนย์นะคะ
ศรีดาบอกว่าจอมปลวกพญานาคเนี่ยเกิดขึ้นมาหลังจากที่ญาติโยมเนี่ยได้ร่วมกัน
สร้างรูปปั้นพญานาคใกล้กับน้องน้ำใกล้กับสำนักสงฆ์นี่แหละ
ไปสี่วันเท่านั้นก็เลยเชื่อว่า นี่แหละพญานาคท่านมาเตือน นี่
ว่าให้รีบสร้างให้เสร็จโดยเร็วนี่ค่ะก็เลยนี่เห็นไหม
นั่นน่ะเห็นไหม รูปปั้นนะคะ ครับ รูปปั้นใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่าขยับไปที่อำเภอศรีขอรภูมินะคะ
หลักกิโลเมตรตรงนี้จะบอกว่าดูให้ดีเฮียนมากนะคะ
สุดท้ายแล้วชาวบ้านเนี่ยบอกว่าติดต่อกันหลายงวดแล้วนะ
ให้เลขติดต่อกันหลายงวดแล้ว ก็ถูก
สี่ด้านเนี่ยแล้วสลับกันอย่างนี้ใช่ ค่ะงวดที่แล้วเลขอะไรนะ
ที่แล้วมันเจ็ดสองอันนี้ก็สองเจ็ดเนี่ยข้างล่างเนี่ย
หมายถึงเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งเหรอ อ๋อเนี่ยค่ะ ใช่ใช่
คุณผู้ชมนี่แหละสุดท้ายแล้วคนที่ได้คนที่โดนงวดที่แล้วนะคะ
ก็ต้องมีการนำของมาถวายดอกไม้ทูบเทียนของหวาน
เหล้ายาปลาปิ้งนะคะมาไหว้มาไหว้ตรงนี้โหคนมาเยอะจริง
แสดงว่าแสดงว่าแม่นมากจริงนะคะ
นี่ชาวบ้านเขาไปส่องหาเลขอะไรงวดนี้ลองฟังจากปากชาวบ้านค่ะ
ได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินชัดไหม?

น่าจะใช่หรือว่าอาจจะโดนความร้อนนะคะ
อืม จากเรื่องของหลักกิโลสุดเฮงไปต่อที่เรื่องของบึ้งกันหน่อย
หายไปนานกับบึ้งม้วนเขียนตัวเลขหย่อนไปในรูบึ้ง
จุดทูบหน่อยให้บึ้งมันคีบออกมาข้างบน
รูบึ้งอยู่ที่อ่างทองพาไปดูกันหน่อยซิว่ามันจะให้โชคหรือเปล่า
นี่นี่ เขียนตัวเลขมาจากบ้านเลยทีเดียว เตรียมมา ม้วนม้วนม้วนม้วนมาแล้วก็หย่อนลงไปนะ
รูบึ้งมันอยู่ที่หลัง วัดโบดราชศรัทธาตำบลบางรกรรมที่อ่างทอง
ชาวบ้านก็อย่างที่คุณปุ้ยบอกนี่เตรียมจากที่บ้านเลยเขียนเลยศูนย์ถึง
นี่ต้องใช้คำว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดี
เป็นการเสี่ยงทายนะครับนะชาวบ้านเขาบอกว่าเออตอนแรกเนี่ย
เห็นรูอะไรอ๋อเป็นรูบึ้งขนาดใหญ่อยู่หลังวัดก็เลยไม่ยอม
พลาดนะก่อนออกรางวัลก็เลยจุดทูบจุดเทียนทำพิธีมาขอโชค
ลาบจากมันหน่อยพญาบึ้งดันขึ้นมาดันขึ้นมาเอาไหนแกะให้
ผมดูหน่อยซิมันเลขอะไรนี่อะพญาบึ้งดันขึ้นมาสามชิ้นสามตัว
เลขสมใจคุณป้าเขาล่ะ มีห้ามีหนึ่งแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ม้วน
อีกอันหนึ่งนะฮะให้ครบสามตัวก่อนแล้วกันนี่นะพญาบึ้งเขาดันออก
มานี่ นี่ไง นี่ ใช่ใช่ใช่ใช่มันก็จะไม่มี ไม่อย่างนี้มันก็มีเลขเบิ้ลไม่ได้ดิ เบิ้ลไม่ได้เพราะมันมีแค่หนึ่งถึงเก้า
เลขซ้ำกันอันนี้พญาบึ้งที่อ่างทองเขาให้มาแบบนี้นะฮะ
ไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
หลวงพ่อแป๊ะเกจิดังท่านเจ้าอาวาสถึงเลิกช่วงออกพรรษาประกอบ
พิธีปลุกเสกองค์เท้าหิมรันพนาศูนย์องค์ยืนขนาดสูง สองจุดห้า เมตร
เนื้อทองเหลืองแล้วก็เหรียญเท้าฮีรันพนาศูนย์เนื้อผงว่าน
เป็นผงว่านชันหมากหลวงพ่อแป๊ะนี่แหละครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์
โดยมีเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมสวดทำพิธีเพื่อเพิ่มความขลัง
ครับมีสาธุชนไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแล้วก็บรรดา
คนที่ศรัทธาไปร่วมงานกันด้วยแล้วเชื่อกันว่าเท้าฮิรันพนาศูนย์
นั้นเป็นเทพารักษ์ปกปักรักษาองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎ
เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเพื่อปกป้องพยันตรายทั้งปวงให้
แก่พระองค์ครับหลังเสร็จสิ้นพิธีสาธุชนก็เลยร่วมพิธีก็ไป
รุมดูหยดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ทั้งสองอ่างไปเสี่ยงโชค
คุณผู้ชมจะมองแล้วกันนะครับครับเดี๋ยวพาเที่ยวแล้วก็พาไป
ที่วัดฮะพาไปที่วัดจังหวัดลำปาง วัดเจดีย์ซาววัดชาวเหนือเขายิ้มเลย
เจดีซาวคือถ้าเข้าไปวัดแห่งนี้

นับเกินบ้างนับขาดบ้างอับโชค
นี่วันออกพรรษาเขาแห่กันไปนับกันใหญ่เลย
วัดพระเจดีซาวหลังชื่อเป็นทางการนะฮะ

ตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

นับให้ครบยี่สิบพอดีหากใครนับครบ
จะมีโชคฮะแต่หากใครนับขาดใครนับเกิน
กินยี่สิบคนนั้นไม่ถึงกับซวย

พอดีเลย อันนี้โกงเทวดา

ไม่ใช่มาถึงกูอ่านมาเยอะเว้ย
ยี่สิบหนึ่งสองสี่ยี่สิบ
เทวดากุมขมับเลยเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่างคุณโรสลินอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
โกงเทวดาขยับต่อจากที่ลำคุณนับจบยังเนี่ย

จากเจดีซาวไปที่ชนบุรี วัดเนินสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
นี่น่าไปมากจิตกรรมฝาผนังมีพุทธประวัติมีรามเกียรติ์และมีซุปเปอร์ฮีโร่
จริงเหรอซุปเปอร์ฮีโร่มาด้วยฮะวาดไว้อย่างน้อยสามตัว
ถ้าหากใครเจอซุปเปอร์แมนนี่คือเป็นฝ่ายธรรมะประหนึ่งว่าเป็นความมุ่งมั่น
ต่อให้เราตายก็จะไม่ตายความดีไม่มีวันตาย
สไปเดอร์แมนคือปล่อยใยปล่อยใยคือเหมือนกิเลสอะ
มันโยงใยมันติดขัดไปทุกสิ่งไปทุกอย่างเลย

ความโกรธคือโง่โมโหคือบ้าเดอฮัก
อยู่กับพวกยักษ์เห็นไหมนี่คือการแบบเป็นด้านลบด้านลบทั้งหมดเลย
ดังนั้นวัดเนินสุธาวาสจึงแถมกุศโลบายแทรกสุโลบายไว้
เอาไว้กับบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายนะฮะ
ใครผ่านไปก็แวะไปได้วัดเนินสุทธาวาสชนบุรีครับ